หนังละครบางคนมีผลงานกลับมาให้ได้ติดตามกัน
ผลงานเพลงก็มีให้ได้ติดตามกันเพียบเลย
ช่วงนี้พร้อมใจกันไปย้อนความทรงจำเก่ากันด้วยค่ะ
หนึ่งในนักแสดงช่วงนี้บอกเลยว่า
ฮอตมากพี่นุ๊กสุธิดาพันสิปวน
เออนะคะงานนี้บอกเลยว่าแฟนหายคิดถึงแน่นอนค่ะ
บอกเลยว่านี่คือชื่อของนางเอกยุคเก้าศูนย์ที่โด่งดังสุด
ช่วงนั้นเปิดไปกี่ช่องกี่ช่องก็ต้องเจอนี่แหละ
สาวร่างเล็กผมสั้นคนนี้นะคะ

จะกลับมาให้ได้เห็นกันมากขึ้นด้วยคุณผู้ชม
นุ๊กเองนี่นะก็ยอมรับว่าเป็นช่วงที่นอกจากงานละครและเยอะแล้วนะ
มีงานคอนเสิร์ตใหญ่เตรียมจะขึ้นเวทีให้ได้แบบขึ้นกันมันอย่างต่อเนื่องเลยแล้วตื่นเต้นด้วย
นุ๊กบอกว่าช่วงที่งานรุมเยอะแบบนี้เอาจริง
มันก็ส่งผลกับร่างกายอยู่ไม่น้อยเพราะว่าอายุก็มากขึ้นด้วยอะไรด้วยทุกวันนี้นะคะ
นุ๊กเองก็ต้องทานยากดเซลล์มะเร็งเพราะว่าพี่นุ๊กก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างนะ
ทานยาคุมฮอร์โมนไทรอยด์ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างหนักค่ะ
แล้วก็เล่าโมเมนต์สุดน่ารักของลูกชายคนเล็กให้ฟังนะคะ
น้องอดำน้องอดำเนี่ยเป็นลูกชายที่ขี้อ้อนสุดเลยเขาชอบอ้อนคุณแม่อ้อนพี่นุ๊กนะ
ล่าสุดบอกว่าแม่แม่ครับแม่ห้ามไปไหนนะแม่ต้องอยู่กับอดัมไปตลอดชีวิต
นุ๊กบอกว่าเจอคำพูดลูกชายแบบนี้ได้ฟังนะแค่บอกว่าห้ามป่วยห้ามตายนะ
บอกเลยว่าฉันจะไม่ไปไหนฉันจะอยู่กับลูกไปนานให้นานที่สุดค่ะ
เอฟเฟคมันมีตลอดครับที่ชัดเลยผมล่วงแน่นอน
นอน ไม่ค่อยหลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าสิ่งที่ที่เป็นยาที่ดีที่สุดอันนี้คือคุณหมอประจำตัวบอกเลยนะคะ

แล้วลูกคนเล็กมันแบบพ่อเจ้าพระคุณทูลหัว
อยากให้แม่แก่เลยเพราะถ้าแม่แก่แม่จะตายไออยากอยู่กับยูไปตลอดจากที่เราเคยคิดว่าอยู่ได้ถึงเท่าไหน
ก็อยู่เท่านั้น เราก็ใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
พอเราเจอประโยคอย่างนี้จากลูกห้าขวบหกขวบเราอะ
อยากจะสาบานกับพระเจ้าเลยว่าขออยู่ก่อนขออยู่ก่อน

พวกเรารอดูความแซ่บรอดูคอนเสิร์ตของพี่นุ๊กอีกหลายคอนเลย